คนวิจารณ์เยอะมากเลยนะคะ

เพราะว่าภาพในคลิปก็คือใส่ชุดเครื่องแบบตำรวจเลยนะคะ
เหมือนกับมาคุยกับคนขับรถบรรทุก

แล้วที่เขามาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล

ลักษณะที่ว่าคือตำรวจเนี่ย

ชั่งน้ำหนักแล้วก็บอกว่า

ใช่ค่ะเลยบอกว่าจะได้จบเรื่อง
จ่ายเงินมา แล้วก็มีเงินทอน
งั้นพี่ทอนให้ค่าน้ำมันพันหนึ่ง

คือยื่นเงินไปให้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท

พันหนึ่ง โอ้ที่เรียกทีแรกเรียกหมื่นหนึ่ง

ใช่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เหรอ
ก็เลยมีการแชร์คลิปนี้กันอยู่อะค่ะแล้วก็ดูเครื่องแต่งกายก็คือเป็นเครื่องแบบตำรวจเลยนะคะ
ดังนั้นต้องไปตรวจสอบและขยายผลเพิ่มก็ตำรวจจริงอะค่ะ
ตรวจสอบแล้วตำรวจจริงครับทีมข่าวไปคุยกับพลตำรวจรีสุจินนิดพาณิช
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่าได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วค่ะ ครับ
ผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในคลิปที่แต่งกายด้วยชุดตำรวจเนี่ยนะคะเป็นตำรวจชั้นประทวนสังกัดสภ.หนองสวงค่ะ
นี่นะคะยืนยันแล้วว่าเป็นตำรวจจริง ดังนั้นนะคะ ทางตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง ภายในเจ็ดวันค่ะ ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ที่สพหนองสวงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ไปสอบถามเรื่องนี้กับเพื่อนตำรวจในสภ.หนองสวงค่ะ
ครับ ก็ไม่พบว่าตำรวจชั้นประทวนที่ถูกกล่าวหาที่อยู่ในคลิปนะคะมาทำงานนะคะ
แต่ก็เหมือนกับทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าชื่อดาบตำรวจสุชาติ ดาบสุชาติ ดาบสุชาติ
แต่ไม่เจอนะตอนที่ทีมข่าวของเราไปที่โรงพักไม่เจอแต่รู้ชื่อมาดาบสุชาตินะคะ
พันธุ์ตำรวจโทพลพิชัยพันอินสารวัตรสพหนองสวงก็บอกว่าได้เห็นคลิปแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบส่วนสาเหตุของการเรียกปรับเงิน
ถ้าดูตามคลิปและข้อความที่มีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลคาดว่าน่าจะมาจากความผิด
บรรทุกกากมันสำปะหลังน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด นี่นะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยขยายผลเพิ่มเติมนอกเหนือจากดูคลิปที่โพสต์เอาไว้และข้อความที่โพสต์เอาไว้
เราคุยกับเจ้าตัวเลยดีกว่านะคะเจ้าของเฟซบุ๊คที่โพสต์เรื่องนี้
เกรียงไกรไทยอ่อนค่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็จะมีการโพสต์
จะไลฟ์การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยอะค่ะนายเกรียงไกรเขาได้อัดคลิป
พูดคุยกับคนขับรถบรรทุกหกล้อที่ถูกตำรวจเรียกสวยนะคะ
เขาบอกว่าก่อนที่จะเจอด่านตรวจข้างหน้าได้จอดรถเพื่อพักยาง
มาหาแล้วก็มาขอดูใบขับขี่ขอตรวจปัสสาวะขอดูใบชั่งน้ำหนัก
ทีนี้ค่ะตรวจปัสสาวะก็ไม่เจออะไรใบขับขี่ก็มีถูกต้อง
ตำรวจบอกว่าบรรทุกเกินมาสามสิบกิโลกรัม ขอให้ไปคุยกันที่โรงพัก
แล้วก็บอกว่าโทษบรรทุกน้ำหนักเกินมีโทษปรับสองหมื่นบาท
คุยไปคุยมาเหมือนกับจบที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะตำรวจนายนี้ก็พาไปกดเงิน
แต่สุดท้ายเนี่ยคืนมา หนึ่งพัน บาทตามในคลิปนะคะนี่นะคะ
แล้วก็บอกว่าคลิปนี้แชร์ออกไปดาบตำรวจคนนี้เอาเงินมาคืนให้ค่ะ
มาคืนแล้ว ครับอืม คืนเงิน แล้วขอให้ลบคลิปได้ไหม

อะไรเงี้ยครับเขาเอาสองหมื่น ครับ ไปไปคุยที่โรงพักไหน
เอ่อหนองสวงครับ แล้วคนที่คุยเรายศอะไรสังเกตดูไหม
ดาบครับ ชื่อดาบสุชาติ อ๋อนามสกุลอะไร ผมไม่ทราบครับ
หกล้อออกเขาให้ผมนั่งรถโล่มากดตังค์ แล้ว จังหวะ นั่งรถ โลกนั่งรถโล่มากับใคร
มากระดับพิฆาตสองคน เขาว่ายังไงบ้างเอามาคืนเนี่ย
เขาก็มาขอโทษครับ แล้วก็
คืนเงินให้ แล้วเขาก็บอกว่า
เอ่อคืนเงินไปก็ให้ผมลบคลิปใน เฟซบุ๊ก นะครับ แฟนผมโพสต์ ครับ ครับ ลบหรือยังครับลบหรือยัง แฟนผมลบไปแล้วครับ นี่นะคะตามเสียงนะคะ
ก็คือเสียงของคนขับรถบรรทุกนะคะ คนที่เห็นหน้าเนี่ยครับ
ก็คือเจ้าของเพจเฟซบุ๊คที่มีการแชร์ต่อนะคะ
เพราะเขาจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจอยู่แล้วครับ
ตกลงบอกว่าจ่ายไปหมื่นสองคืนมาให้พันหนึ่งเก็บไปหมื่นหนึ่งอืม
ใช่ไหมแต่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ
ตรวจสอบไปแล้วเป็นตำรวจจริงก็อย่างที่คนขับรถบรรทุกเขาให้ข้อ
ตั้งกรรมการสอบแล้ว นะตำรวจดีก็ต้องพลอยเสียชื่อไปด้วยนะ ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าก็คงมีน้อยกว่าตำรวจดีอะนะ
แต่มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้
อย่างนี้ก็คืนเงินแล้วจะถือว่าความผิดสำเร็จแล้วหรือยังเนี่ยใช่ไหม